โอ้โหเรื่องที่พี่ทิเป้จะพาไปชมเนี่ย

คือบนยอดเลยเพราะว่าต้นไม้ต้นนี้นะครับ
บอกว่าเมื่อก่อนนะครับถ้าพูดลิ้นเจ
ครับ ถ้าพูดลิ้นจี่นะครับคุณบุ๊ค
ผมว่าทางเหนือทางเชียงใหม่บ้านคุณนะครับ

ในพื้นที่ทางภาคเหนือนะครับถือได้ว่า
ลิ้นจี่นะครับเป็นขวัญใจภาคเหนือ
แต่ปัจจุบันครับผมไม่ใช่เฉพาะที่ภาคเหนือนะ

ปลูกได้เป็นเจ้าแรกของจังหวัดมหาสารคาม

ดูแล้วเป๊ะเหมือนทางเชียงเหนือเชียงใหม่ทางเมืองเหนือไหมฮะ

นี่แหละครับเขาบอกว่าเกษตรกรหนุ่มคนนี้
เป็นผู้ประสบความสำเร็จในการปลูกลิ้นจี่
เป็นรายแรกของจังหวัดมหาสารคาม
เขามีชื่อว่าคุณทงชัยชอบแก้วกลางนะครับ
อายุแค่สี่สิบสามปีเป็นชาวอำเภอเชียงยืน
และเคยเป็นอดีตช่างก่อสร้าง

โดยมุ่งมั่นทำเกษตรกรกับทฤษฎีใหม่
ตามแนวทางปัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ซึ่งการทำเกษตรที่ผ่านมา
มีทั้งปลูกข้าวชมแล้วก็ปลูกชมพู่
ปลูกพืชแบบผสมผสานในไร่นาสวนผสม
กระทั่งได้เรียนรู้การปลูกลิ้นจี่

ประสบความสำเร็จเป็นรายแรกของจังหวัด
เมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมา
และที่สำคัญที่สุดครับคุณทงชัยเล่าว่า
ได้ลองผิดลองถูกนำลิ้นจี่พันค่อม

ซึ่งพบว่าออกผลผลิตพร้อมกันทุกปี
ส่วนลิ้นจี่พันธุ์อื่นนั้นก็ได้ผลผลิตอยู่บ้างแต่ไม่มาก
ซึ่งปกติแล้วจะเริ่มเก็บผลลิ้นจีได้ตั้งแต่
เดือนมีนาคมไปจนถึงเดือนเมษายน
ตรงกับช่วงสงกรานพอดี
ส่วนราคาขายจะอยู่ที่กิโลกรัมละห้าสิบบาท
โดยผลผลิตลิ้นจี่จะเก็บขายได้ครั้งละประมาณ

ปีนะครับอากาศเย็นต่อเนื่อง
และยังมีกิ่งตอนลิ้นจี่ขายในราคาถูกด้วยนะครับ
เพียงกิ่งละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
นอกจากนี้ยังมีลำไยที่กำลังติดผล

มันอากาศเปลี่ยนไปหลายอย่างเนาะ
พื้นที่ภาคอีสานตอนนี้นะครับหันมาปลูกแนวนี้เยอะ

แล้วก็ที่ศรีสะเกดไงเขานิยมปลูกทุเรียนตอนนี้

แล้วก็เป็นทางเลือกใหม่ของเกษตรกรนะครับ ครับ
ก็ตั้งแต่สมัยก่อนนะยางพาราจากภาคใต้

ใช่เลยก็ปลูกได้ยางพารา